การแก้ไขปัญหาคนกับป่าหลายครั้งก็ถูกมองว่า
แนวทางกับการปฏิบัตินั้นสวนทางกันนะครับ
เช่นการเข้าไปตัดทำลายพืชผลอาสินของชาวบ้าน

ซึ่งบางต้นมีอายุ ห้าถึงสิบ ปีแล้ว
หรือแม้แต่การจับชาวบ้านที่อยู่อาศัยมาก่อนประกาศเป็นพื้นที่ป่า
โดยเฉพาะกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง
นโยบายการทวงคืนผืนป่าทำให้มีการบังคับใช้กฎหมายกันอย่างเข้มงวดนะครับ
แต่ว่ายังขาดการคัดกรองที่ดีว่า
ใครคือในทุนใครใช้พื้นที่ป่าเพื่อการดำรงชีพ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
แผนที่ที่แสดงให้เห็นถึงที่อาศัยของชุมชนชาวกะเหรี่ยงทั่วประเทศ

กระจายอยู่ในเขตป่า สิบห้า จังหวัด
โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันตก
ทุกพื้นที่ถูกกำกับด้วยกฎหมาย

ทั้งการประกาศเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

ส่วนทางกับวิถีการดำรงชีวิตของชาวกะเรียง
ที่ให้ความสำคัญกับที่ทำกิน
คือการทำไร่หมุนเวียนมากกว่าที่อยู่อาศัย
การทำไร่หมุนเวียนเป็นรูปแบบอัตลักษณ์การดำรงชีวิตของชาวกะเรียง
แต่ในอีกด้านหนึ่งกลับถูกมองว่าเป็นการทำลายป่า

ใช้ชาวบ้านบังหน้าในการบุกรุกป่า

ซึ่งชาวกะเหลี่ยงส่วนใหญ่ยืนยันว่า
ไม่ได้ทำลายป่าตามที่ถูกกล่าวหา
และมีผลการวิจัยเรื่องการทำไร่หมุนเวียน
จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยืนยันมาแล้ว
เคยมีการนำไปใช้เป็นพยานหลักฐาน
ในการต่อสู้คดีทำให้ศาลจังหวัดแม่สอด
ยกฟ้องชาวปากากยอบ้านแม่อมกิ
จังหวัดตาก ในคดีทำไร่หมุนเวียนมาแล้ว
เป็นระบบเกษตรที่ที่มีผลกระทบต่อป่าไม้
เป็นระบบการเกษตรเบื้องต้นหรือว่าปฐมภูมิในเรื่องของการเกษตร
มันไม่มีการเปิดพื้นที่มันไม่มีมันไม่มีการเปิดหน้าดิน

ทำให้เอื้อต่อเรื่องการฟื้นฟูของป่าของต้นไม้ของนี้

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นโยบายทวงคืนผืนป่า
ถูกนำมาใช้แก้ไขปัญหาวิกฤตบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้
ทำให้ชาวกะเรียงที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่า
ถูกบีบให้ต้องออกมานอกถิ่นฐานดั้งเดิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
คำสั่งคอสชสองฉบับที่ออกมาเพื่อขับเคลื่อนนโยบายนี้
คือคำสั่งคสชที่ หกสิบสี่ทับสองห้า

กำชับว่าการดำเนินการต้องไม่กระทบกับประชาชนผู้ยากไร้
ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่ดินทำกิน
ที่อาศัยอยู่ในป่ามาก่อนคำสั่งจะมีผลบังคับใช้
แต่ผลจากการเน้นบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ได้คัดกรองว่าใครเป็นนายทุนผู้มีอิทธิพล
และใครเป็นเพียงผู้ใช้พื้นที่ป่าเพื่อการดำรงชีพ
ส่งผลให้เพียง เก้า เดือน ชาวบ้านทั่วประเทศ
ถูกดำเนินคดีแล้วมากกว่า หนึ่งพัน คน
ในข้อหาลักลอบตัดไม้และบุกรุกที่ดิน
นายสุรพลกองจันทึกประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชน
ด้านชนชาติผู้ไร้สัญชาติแรงงานข้ามชาติและผู้พลัดถิ่น
สภาทนายความระบุว่าการจับชาวบ้านที่มีไม้ในครอบครอง
ทั้งที่ชาวบ้านมีสิทธิ์มาจากความไม่รู้ข้อกฎหมาย
โดยมีกฎหมายตราสามดวงที่ยังมีผลบังคับใช้
เคยมีคำพิพากษาของสารดีกาที่ยืนยันสิทธิ์ให้ชาวบ้าน
ตามกฎหมายตราสามดวงมาแล้ว
นอกจากนี้ยังมีมติคอรมอปี สองพันห้าร้อย
เพื่อฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเรียงที่ช่วยรองรับสิทธิของชาวบ้าน
หากตรวจพบว่าอยู่มาก่อนการประกาศเป็นพื้นที่ป่า
ซึ่งสอดคล้องกับมุมมองของกรรมการสิทธิมนุษยชน
ที่เตรียมเสนอให้ยกระดับมติครม.ฉบับดังกล่าวให้เป็นพระราชบัญญัติ

จากมติครม.เป็นพรบเนี่ยค่ะ
ก็จะทำให้สิทธิในการจัดการทรัพยากรอย่างสมดุลและยั่งยืน
สิทธิที่จะรักษาและสืบทอดภูมิปัญญาวัฒนธรรม
มันเป็นอัตลักษณ์เนี่ยเป็นจริงขึ้นได้
แม้การแก้ไขปัญหาคนกับป่ายังดูขัดแย้งกัน
ระหว่างนโยบายและการปฏิบัติ
จนดูเหมือนยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจน

คือการปลูกฝังและสร้างความเข้าใจให้กับชาวบ้าน
อยู่ร่วมกับป่าได้ตามวิถีชีวิตดั้งเดิม
โดยมีความรู้สึกหวงแหนป่า
และทำหน้าที่ในการดูแลพื้นดินถิ่นอาศัยของตัวเองควบคู่กัน
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน